ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะความหึงเป็นเหตุเขาบอกว่า
บางทีเวลาหึงนั้นมันหน้ามืดมองอะไรไม่เห็นจริง
หนุ่มกัมพูชาคนนึงแฟนเขาสวยมากภรรยาสวยมาก
แล้วบ้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับหนุ่มไทยที่เขาเปิดเป็นร้านขายของ
เขาบอกว่าเห็นหนุ่มไทยนั่งหัวเราะคิกคักแล้วสายตาเนี่ย
มันเล็งมาที่ภรรยาของเขา ต่อยคว่ำเลยค่ะ

คืองัดมาทั้งหมดเลยนะคะมวยที่เป็นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาถึงต่อยเขาแบบนี้
นายโชกุลเนี่ยคือชาวกัมพูชาที่บ้านอยู่ฝั่งตรงข้าม
นายสนองบ้านเปิดเป็นร้านกำลังนั่งคุยกับลูกค้าที่มาซื้อเบียร์โอ้โห
อยู่โดนต่อยหน้าหงายงงไปหมดเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านในอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เขาบอกว่างงเหมือนกันที่อยู่นายโชกุล
ปรีเข้ามาหาเรื่องแล้วก็ต่อยไปหนึ่งครั้งจนหน้าหงาย
ตอนนี้คนเข้ามาห้ามเยอะมากลูกค้าที่มานั่งกินเบียร์ด้วยกันก็เข้าไปห้าม
ที่เห็นเสื้อสีเขียวเนี่ยคือแม่ของนายสนองนะคะ
ก็เดินออกมาห้ามเหมือนกันกลายเป็นว่านายโชกุลไล่ต่อยเขาไปทั่วเลย
ห้ามก็ฟาดงวงฟาดงาใส่ไปหมดเลยค่ะ
สุดท้ายแล้วต้องให้ภรรยากับลูกไล่ต้อนนายโชกุลออกไปจากจุดเกิดเหตุ
เพื่อไปสงบสติอารมณ์
พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยชาวบ้านก็โทรแจ้งตำรวจสพบังปะกง
มาระงับเหตุทีนี้ระหว่างนำตัวนายโชกุลขึ้นรถ
ไกล่เกลี่ยกับนายสนองที่โรงพักตีกันอีกรอบนึงค่ะ
สุดท้ายต้องวิทยุเรียกตำรวจให้นำกำลังมาเพิ่ม
แล้วภรรยานายโชกุลนี่แหละต้องมายกมือไหว้ปลกปลก
ขอโทษขอโพยทุกคนที่เกิดเรื่องวุ่นวายแบบนี้นี่ค่ะ
ไปไปเฮียไปเอาพาสปอร์ตมาไป ไม่แล้วแล้วแล้วคู่กรณีใครเนี่ย นั่งมองกินเหล้ากันก็หัวเราะผมก็เลยหึงเมียมันได้ทำอะไรเมีย ก็กินกันอยู่กันทุกวันอยู่แล้วนั่งหน้าบ้านผมนั่งหน้าบ้านกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว เอาแล้วจู่ๆเดินมาต่อยยังไงแล้วแม่ผมนั่งอยู่คนทั้งคนแก่แล้วก็จกกระจกแล้วบุกเข้ามาในบ้านผมได้ไง ยอมรับว่าผมผิดพี่ สุดท้ายตำรวจก็สามารถนำตัวนายโชกุลกับนายสนองไปสอบปากคำ

แล้วก็ให้ชดใช้ค่าเสียหายร้านของนายสนองนะคะ
สนองบอกก็งงเหมือนกันว่าต่อยทำไมงงมาก
วันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ที่เกิดเหตุที่บ้านของนายสนอง
ที่อยู่ตรงข้ามกับห้องแถวให้เช่า
ที่นายโชกุลกับภรรยาแล้วก็ลูกพักอยู่นะคะ

จริงแล้วต้องบอกว่าโชคดีนะที่ระบุแค่นี้
เพราะนายสนองบอกว่าตอนเกิดเหตุจริงแล้วเขาเห็น
ว่านายโชกุลกำลังเอามีดสับไก่อยู่ที่แคร่หน้าห้อง

นายโชกุลมามือเปล่าไม่ถือมีดมาด้วย
ไม่งั้นเนี่ยโอ้โหไม่รู้เลยว่าจะยังไงต่อไป
ก็นั่งมองหน้าผมผมก็มองหน้าเขามองหน้าให้เขา
เขาทะเลาะกันเขาเป็นคนหึงเมีย อ๋อหึงเมีย

อดใจไม่ไหวก็เดินไปต่อยพี่เขา

ครับผมก็กระท่อมยาพิษครับ
เพื่อนผมก็เรียกเขากินเบียร์คนที่กินเขาประจำอะ อ๋อ

ผมก็ถามอะไรเขาก็ต่อยเลยปั๊บ
เนี่ยเขาต่อยผมล้มไปอย่างเงี้ย ค่ะ

ก็มาซื้อประจำเจอเขาก็ทักเขาประจำ
เมียเขาบอกเขาไม่ได้กินยาหลายวันแล้วครับ

ผมก็บอกเขาว่าเอาค่าพัดลมที่พัง

แล้วตำรวจก็ถามไม่เอาค่าเสียหายค่าแล้ว

ฝ่ายนางสุนันภูณทวีแม่ของนายสนองที่ก็อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
เนี่ยคุณป้าที่ใส่เสื้อสีออกเขียวเนี่ยนะ
บอกปกติลูกชายไม่ค่อยอยู่บ้าน
แล้วป้าเองก็ไม่เคยเจอนายโชกุลเท่าไหร่หรอก
ก็ไม่คิดเลยจริงนะว่าจะมีเรื่องกันแบบนี้เนี่ย
พอเกิดเหตุเนี่ยเห็นภรรยาในโชกุลมายกมือไหว้ปะลกปะ
แล้วขอโทษป้าก็เข้าใจ
ก็คนต่างถิ่นนะเนาะก็ให้อภัยไม่ว่ากัน
และอีกอย่างหนึ่งเห็นบอกว่าโชกุลป่วยขาดยาด้วย
ต่อยเอาต่อยเอาลูกชายก็หงายหงายจากตรงนี้
พอหงายพอเบนก็ลุกได้ก็เบนตรงนู้น
คนเจ้าของเบียร์เขาก็ห้ามห้ามไม่อยู่หรอก
ลูกชายก็ไปเขาก็เดินตามไปซ้ำตรงนู้น
ลูกชายก็ล้มกลางถนนหงายอยู่นี้เลย
ลูกเขาเมียเขาและคนตามนี้เป็นสิบ

ยายก็ไม่ได้เอาอะไรก็ยกโทษให้เขา
เพราะเขาต่างบ้านต่างเมืองมาเราก็
สมมุติว่าถ้าเกิดเราต่างไปอย่างนั้น
เราก็จะ ยายไม่ติดใจอะไรหรอก
วันนี้พอไปที่ห้องเช่าของนายโชกุล

กำลังเก็บข้าวของให้พ่อกับแม่

พอเกิดเหตุปุ๊บแม่พาพ่อกลับกัมพูชาเลย

คือเธอบอกว่าพ่อป่วยเป็นซึมเศร้าอืม
ซึมเศร้ามาหลายปีแล้วแล้วช่วงนี้ขาดยา

คือพ่อมักจะคิดว่าคนมามองหน้าแล้วก็จะไปทำร้ายค่ะ
ว่าเดี๋ยวจะมาจ่ายชดเชยค่าเสียหายให้
ที่ทำพัดลมพังเดี๋ยวเอามาให้หนึ่งพันบาท
วันที่ห้ากุมภาพันธ์คือพรุ่งนี้แต่ครอบครัวนายสนองเองเขาก็บอกว่า
เขาก็ไม่ได้ติดใจถือสาอะไรก็ไม่มีใครโกรธ
ก็เข้าใจว่าคงจะป่วยจริงจริงนั่นแหละ ครับ เขาก็เลยไปกัมพูชากันก่อน
กลับไปรักษาตัวที่ นั่นประมาณอย่าง นั้น ไปหาหมอก่อนใช่ค่ะ